เรื่องของการใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาทั้งไม่มาแถลงและจะไปทำแผนหรือเปล่า

ใช่ค่ะหลายคนก็รอว่าช่วงบ่ายนี้จะมีการเดินทางไปที่ลบบุรีไหม
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าผู้ต้องหามาที่กองปราบตั้งแต่ช่วงตีสี่ของวันนี้
แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กองปราบค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะอยู่ที่กองปราบเหมือนกันเกาะติดบรรยากาศ
มีรายงานด้วยบอกว่าเดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงเย็นจะมีการนำตัวไปฝากขัง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
รายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ

ชัดเจนแล้วนะคะว่าตำรวจกองปราบปราม
จะไม่มีการควบคุมตัวนายก๊อฟประสิทธิชัย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จังหวัดลบบุรี
โดยเตรียมที่จะควบคุมตัวไปฝากขังที่
สารอาญารัชดาพิเศษในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ซึ่งทางตำรวจนั้นยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดคนร้ายได้
ไม่จำเป็นจะต้องมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ในขณะนี้นะคะภาพที่ ผู้ชมทางไทยรัฐทีวีได้ดูอยู่ในขณะนี้นะคะ

หรือว่าห้องควบคุมตัวของกองบังคับการปราบปราม
ซึ่งเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ทางด้านของผู้บังคับการปราบปรามค่ะ
พลตำรวจตรีจิลภพภูริเดชนะคะ
ก็ได้มีการสั่งการให้ทางชุดฮานุมานนะคะ
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนำตัวของนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้ว
มาควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำนะคะ
เข้ามาควบคุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุมตัวของกองบังคับการปราบปรามค่ะ
โดยบรรยากาศที่กองบังคับการปราบราม

หลังจากที่หน่วยฮานุมานกองปราบ
ควบคุมตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ภายในห้างโรบินสันจังหวัดลบบุรี
มาควบคุมตัวที่กองบังคับการปราบปราม

แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่สนใจนะคะ
มารอติดตามความเคลื่อนไหวกันที่กองปราบรามอย่างต่อเนื่อง

เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตำรวจกองบังคับการปราบรามก็มีการเบิกตัวนายประสิทธิชัยให้หน่วยหนุมานเนี่ยควบคุมตัวออกไปจากห้องควบคุมผู้ต้องขัง
เพื่อที่จะนำตัวไปที่จังหวัดรบบุรีเพื่อเตรียมทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองที่เกิดเหตุภายในห้างโรบินสันจังหวัดลพบุรีนะคะ
ซึ่งนายประสิทธิชัยลงมาจากห้องควบคุมผู้ต้องขังมีสีหน้าที่นิ่งเฉยนะคะ
แล้วก็สวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าและไม่ตอบคำถามของสื่อมวลชนที่มาเฝ้ารอในการนำเสนอข่าว
เพราะว่าเงื่อนไขแรงจูงใจต่างนะคะที่มีความกังวลมีความสนใจจากทางด้านของสังคมต่างๆในเงื่อนไขเนี่ย
ก็ยังไม่ได้รับคำตอบในขณะนั้นนะคะ
มีรายงานว่าหลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่อาจจะนำตัวนายกรอฟประสิทธิชัยนะคะไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพที่จังหวัดลบบุรี

เมื่อมีการควบคุมตัวนายประสิทธิชัยมาที่กองบังคับการปราบปราม
ก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงแผนนะคะนำตัวนายประสิทธิชัยเนี่ย
ลงมาควบคุมตัวที่กองบังคับการปราบปรามแล้วก็เตรียมที่จะควบคุมตัวไปฝากขังครั้งแรกที่ศาลอาญารัชดาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
เนื่องจากคดีนี้นะคะมีการโอนคดีจากจังหวัดลบบุรีนะคะ
มาที่กองบังคับการปราบปรามเพราะฉะนั้นจะต้องมีการควบคุมตัวที่นี่
แล้วก็ฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งต้องติดตามว่าแผนแผนที่มีการเปิดเผยมานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหรือไม่
กว่าจะถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะวิมวลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี